มีรายชื่อต้องไปเข้ารับการคัดเลือก
นั่นก็คือคุณชินชินวุฒิเรียบร้อยแล้วนะครับ

ข้อมืออาจจะมีการดามเหล็กก็ตามแต่

คุณบูมบอกว่ายืดอกสมัครเลย
รับใช้ชาติเต็มที่สมัครเข้าสังกัดทหารอากาศ

สำหรับนักแสดงหนุ่มวิกหมอชิดนะครับบูมกิตก้องครับ
เดินทางไปรายงานตัวที่หน่วยคัดเลือกทหารกองเกิน

เพื่อสมัครเข้ารับราชการทหารสังกัดทหารอากาศผลัดหนึ่ง
จะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม

หลังจากที่ใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาแล้วถึง สาม ครั้ง
เจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าเป็นหน้าที่สำคัญของลูกผู้ชาย
ตั้งใจว่าจะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่าปีที่แล้วติดงานละครครับจึงเลื่อนมาเป็นปีนี้
แล้วก็มีการพูดคุยกันกับผู้ใหญ่ต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว
เพื่อพักงานในวงการบันเทิงนะครับ
ลองไปฟังการเปิดใจของคุณบูมกิตก้องกันครับ

ก็จริงเลยบูมสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ของลูกผู้ชายอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ
คุยกับทางช่องไว้ว่าจะไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่าด้วยมีภาระด้วยเรื่องของละครก็ยังไม่ปิดกล้อง

เตรียมตัวเหรอฮะก็ปกติครับไม่

เขาก็เข้าไปกันธรรมดาชิวแล้วก็ ไม่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะ

ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ยิ้มกันไปตามๆกัน
มาดูอีกหนึ่งคนครับเป็นนักร้องนักแสดงเหมือนกัน

ถูกตัดสินให้เข้ารับราชการทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ผลัดหนึ่ง
แม้ว่าเจ้าตัวจะยื่นผลตรวจสุขภาพ
และผลการเอ็กซาเรย์ข้อมือขวาที่มีเหล็กดามจากอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มเมื่อสิบปีก่อน
แต่ว่าผลการพิจารณาของคณะกรรมการ
เห็นว่าร่างกายปกติไม่ขัดต่อการรับราชการทหาร
ประกอบกับเคยมีประวัติหลีกเลี่ยงทหาร
ไม่มารายงานตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ทำให้หมดสิทธิ์ผ่อนผันต้องรับใช้ชาติทันทีเป็นเวลา สอง ปีครับ
เจ้าตัวก็เปิดเผยแล้วก็เปิดใจทั้งน้ำตานะครับ
ว่าแม้จะรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติ
แต่ยังมีห่วงอยู่ก็คือเป็นห่วงเรื่องความเป็นอยู่ของครอบครัว
เพราะว่าต้องดูแลทั้งแม่แล้วก็น้องสาว
ซึ่งตัวเองหารายได้มากที่สุดในครอบครัว
จากนี้ไปเตรียมยกเลิกงานในวงการบันเทิงทั้งหมด
เพื่อเตรียมเข้ารายงานตัววันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณจินชินวุฒิกันครับ

ที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากเป็นไม่ใช่อะไรนะ เป็นห่วงพ่อแม่ เท่านั้นเลย ที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าไม่อยากเป็นนะครับแต่เป็นห่วงครอบครัวหนังสองหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ละครสองเรื่องต้องยกเลิกในปีนี้นะครับ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พูดถึงกรณีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับโรคหอบหืดที่เกิดขึ้นกับดารานักแสดง
โดยบอกว่าส่งผลจนไม่สามารถรับราชการทหารได้
พลเอกประวิทย์บอกว่าตามหลักเกณฑ์แล้วผู้ที่เป็นโรคดังกล่าวไม่สามารถรับราชการทหารได้
เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบกับการฝึกและกระทบต่อร่างกายของบุคคลนั้นๆ
บุคคลที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั้นก็มีแพทย์รับรองการตรวจว่าเป็นโรคดังกล่าวจริง
แต่ถ้าหากพบว่าไม่เป็นไปตามนั้นแพทย์ที่ออกใบรับรองจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ส่วนดารานักแสดงที่แจ้งว่ามีปัญหาที่แขนข้างขวานะครับเท่าที่ทราบข่าวดาราคนดังกล่าวไม่มีแรงที่จะยกมือ
ไม่สามารถเป็นทหารได้เพราะการรับราชการทหารจะต้องได้รับการฝึก
อาจจะทำให้ไม่สามารถจะหยิบปืนเนี่ยได้ ส่วนกรณีการแจ้งผ่อนผันนั้นก็เป็นสิทธิตามระเบียบที่สามารถทำได้อยู่แล้ว
ฟังคำชี้แจงแบบชัดๆจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
หมอต้องรับผิดชอบนะครับหมอหมอประจำคณะเขาต้องรับผิดชอบ
ถ้าเขาไปเซ็นว่าเป็นทหารไม่ได้เขาต้องรับผิดชอบไม่ต้องห่วงนะครับเขามีเขามีกฎเกณฑ์ชัดเจนนะฮะ